เรื่องนี้ไม่คิดว่ามันจะเกิดขึ้นจริงคุณผู้ชมฮะ
เคยเห็นข่าวที่เป็นเจ้าของสวนทุเรียนใช่ไหม ใช่

ถ้าจะมีโจรเข้ามาอะไรเขาจะวางแนวป้องกันไว้
หรือบางทีอาจจะมียิงปืนขู่ขึ้นฟ้า
นี่เป็นเจ้าของสวนลำไยครับคุณน้ำแข็งคุณผู้ชมฮะ
เขาก็เห็นว่ามีโจรมาบ่อยครั้งแล้วนะชอบมาขโมยลำไยเขา
รอบนี้มาอีกแล้วเห็นไฟส่องสว่างส่องสว่าง
เขาบอกเขาเอาปืนยิงขู่นะ แต่ไปโดนแม่กับลูกแล้วแม่เสียชีวิตลูกบาดเจ็บครับ อุ้ย
โอ้โหแล้วเดี๋ยวคุณผู้ชมต้องดูนะข่าวนี้ที่จะเล่า
มันเกี่ยวกับด้านหลังที่แบบเอ๊ะจักรจันทร์จักรจันทร์ยังไง
ก็ลูกกับแม่บอกว่าตามมาจับจักรจันทร์ในสวนลำไย
โอ้โหจะเป็นอย่างนั้นจริงหรือเปล่าคุณผู้ชมตำรวจภูธร บ้านแปลงอำเภอโป่งน้ำร้อน ค่ะ
คุมตัวคนที่ยิงครับชื่อนายชูศักดิ์เรืองรัตนภูมิอายุสี่สิบหกปี
เขาไม่ได้ไปไหนนะเขายืนรอมอบตัวกับเจ้าหน้าที่ครับ
แล้วก็มีปืนขนาดเก้ามมที่เขาใช้ยิง
ยิงคนที่เสียชีวิตชื่อว่านางสาวสุริยาการคำนึงอายุสามสิบสองปีกระสุนเนี่ย
เจาะเข้าลำคอเธอจนทะลุครับแล้ว เธอเสียชีวิตในที่เกิดเหตุ

ลูกสาวของคุณสุริยาการ วัยสองขวบนะลูกสาวเนี่ยก็โดนยิงเข้าไปด้วยด้านข้างลำตัว
น้องเขาอาการสาหัสครับถูกนำตัวส่งไปรักษาต่อ

แล้วยังเป็นญาติของ นางสาวสุริยาการผู้เสียชีวิตด้วย
นายชูศักดิ์บอกว่าตอนเกิดเหตุเนี่ยเขาเห็นสองคนเข้ามาจับตัวจักรจันทร์
แต่เขาคิดว่าเป็นคนร้ายตอนเข้าใจผิด นึกว่าจะมาขโมยอะไรในสวนครับ
ก็เลยใช้ปืนพกสั้นขนาดเก้ามอมอยิงไปตามแสงไฟ
ห่างจากตัวเข้าไปประมาณสี่สิบเมตรจากจุดที่เขายิงนะ
พลตำรวจตีพดุงศักดิ์ครับท่านเป็นผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดจันทบุรีเนี่ย
ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุด้วยตัวท่านเองเลยแล้วก็บอกว่าชูศักดิ์มือปืนอ้างว่า
ยิงขึ้นฟ้าไปสองนัด ไม่คิดว่าจะโดนสองแม่ลูกครับ
แต่เบื้องต้นเนี่ย ชูศักดิ์คนยิงก็โดนแจ้งข้อหาฆ่าคนตายโดยเจตนา
ส่วนอาวุธปืนเนี่ยมีทะเบียนถูกต้องครับ
ก็คิดว่าน่าจะเป็นเรื่องของการ เข้าใจผิดคิดว่าเป็น
บุคคลภายนอก ที่เข้ามา ลักจับจักจั่นโดยไม่บอก เจ้าตัวนะครับเจ้าตัวก็เลยใช้อาวุธปืนยิงไปนะครับ ช่วงเช้าวันนี้

มาทำแผนนะเพราะว่ายังไม่ยอมให้การเพิ่มเติมครับ
ส่วนบ้านของนางสาวสุริยาการกับลูกสาวที่โดนยิงเข้าไป
ห่างจากสวนลำไยแห่งนี้แค่หนึ่งกิโลเมตรเท่านั้นเองครับ

ทางญาติผู้ตายเตรียมเอกสารจะติดต่อรับศพไปบำเพ็ญกุศลต่อไปนะครับ
ฝั่งแม่ของ นางสาวสุริยาการผู้เสียชีวิตเนี่ยคุณแม่ปัทมาพรเล่าให้ฟังว่า
ปกติลูกสาวก็จะเข้าออกสวนลำไยแห่งนี้เป็นประจำอยู่แล้วนะ
ที่ผ่านมาไม่เคยมีเรื่องไม่ได้มีปัญหากับเจ้าของสวนอะไรเลยไม่เคยบาดหมาง
คิดว่าน่าจะเป็นเรื่องเข้าใจผิดแหละ แล้วก็ ยิงออกไปแต่ดันไปโดนลูกสาวเธอครับ อืม ค่ะ
เป็นญาติ ปกติแล้วก็เข้าออกในส่วนนี้อยู่แล้ว
ครับ เขาเข้าออกเป็นประจำ เป็นญาติกันเนาะ ใช่ค่ะ เป็นพี่น้องกันนะคะ ครับครับ แล้วมีพอพอ
พอจะมีสาเหตุอื่นไหม ไม่ค่ะเขารักใคร่กันดีค่ะ อ๋อปกติก็
ก็ทำงานด้วยกัน ใช่ค่ะมีอะไรก็ช่วยเหลือกันนะคะ
ก็มันไม่มีเหตุจำเป็นที่เขาจะต้องยิงน้อง
บอกนะคุณผู้ชมบอกว่ายิงปืนขึ้นฟ้าสองนัดหมายความว่าวัตถุประสงค์คือยิงขู่
ให้มีเสียงดังต่อให้เป็นโจรหรือเป็นอะไรพอได้ยินเสียงน่าจะหนีไป
แต่ยิงขึ้นฟ้ายิงวิถีไหนทำไมไปโดนคุณสุริยาการ
แล้วก็ลูกสาววัยสองขวบจนเสียชีวิตแล้วก็บาดเจ็บไปด้วยสำหรับลูกสาวเนี่ยคุณผู้ชมอันนี้น่าตามครับ